ความพร้อมของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับถือว่าเป็นเฮดไลน์ใหญ่ในวันนี้เหมือนกัน
เพราะว่ามีคู่มวยที่น่าจับตามองนะครับมีการตอบหนักกันด้วย
ไปตามเรื่องของการช้างหนักกันหน่อยครับ
ผลการชั่งน้ำหนักในคู่เอกนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ต่อให้ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะครับ
สอง ปอนด์นั่นคือมุมแดงเพชรเมืองชนพอสวนทองเคยชนะมา
ไฟล์นี้จึงต่อให้สองปอนด์นะครับมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด
ไปหนึ่งจุดแปดปอนด์วัดเชิงกับทางเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองครับ
มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไป สองจุดสอง ปอนด์
คู่รอง ร้อยสิบเก้า ปอนด์ครับนักมวยสาวประเภทสองนะครับ
น้องโรสบ้านเจริญศุกร์เจนวิทย์ก่อสร้างมาร้อยสิบเก้า
ก็ท้าชนกับทางกล้องสนั่นศักดิ์หอมสินนะครับ
มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ปอนด์
ติดตามได้นะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
อเล็กบอลชายทีมชาติไทยนะครับรุ่นยูสิบเก้าเดินทางถึงพม่า
เพื่อเตรียมตัวในการสู้ศึกวอเล็กบอลยุวชนชายรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง ห้า เมษายน
หัวหน้าภูมิสอนก็บอกว่านักกีฬาฟิตสมบูรณ์เต็มที่มั่นใจว่าชุดนี้
จะทำผลงานดีเป้าหมายคือการเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย
เพื่อคว้าตัวไปชิงแชมป์โลกที่บาเรนในกลางปีหน้า
เกมแรกเจอศรีลังกา ยี่สิบแปด มีนาคม ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเหมือนเช่นเคยครับ
ทางเรียบชิงแชมป์โลกนางก่อการวัฒนวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกว่า
หลังจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณนะครับสนับสนุนปีละหนึ่งร้อยล้านบาทรวมสามปี
แทนการใช้งบกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติทำให้เรื่องนี้คืบหน้าไปมาก
เหลือเพียงแค่เรื่องของการยื่นเอกสารให้เจ้าของลิขสิทธิ์ในเดือนเมษายน
คู่แข่งสำคัญก็คือคาซัคสถานและก็ฮังการีแต่มั่นใจว่า
ไทยจะชนะและเป็นหนึ่งในสนามแข่งขันในช่วงต้นปี สองพันสิบแปด ครับ
กิจกรรมดีครับวันที่หนึ่งเมษายนจะมีกิจกรรมการวิ่งส่งต่อไม้คทา
เพื่อประชาสัมพันธ์การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สิบเก้า
แล้วก็อาเซียนพาราเกมครั้งที่เก้าที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพนะครับ
จะสตาร์ทที่ลานพลาซ่าอินดอร์สเตดียมหัวหมาก
ผ่านไปทางอนุสาวรีชัยสมรภูมิสี่แยกราชประสงค์ห้างเซ็นทรัลเวิลด์
แล้วก็ย้อนกลับมาที่จุดสตาร์ทนะครับระยะทางกว่า ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตร
ก่อนจะส่งมอบไม้คาทานะครับให้กับทางเอกอักราชทูตเวียดนามนะครับ
ประจำประเทศไทยเจ้าภาพในครั้งต่อไปครับ